สำหรับในเรื่องนี้นะ มีใบอนุญาต เค ที วี มีใบอนุญาตไปเลยเหรอ?
ต้องมีใบอนุญาตเลย การที่จะประกอบกิจการเนี่ยก็ทางตำรวจชอบอยู่แล้วนี่
มีใบอนุญาตอาบอบนวดนะครับมีใบอนุญาตประเภทหนึ่งประเภทสอง
ประเภทสามเราต้องมีใบอนุญาต เค ที วี คุณภาคภูมิครับธุรกิจนี้เนี่ย
มันก็เช่นเดียวกับธุรกิจอื่นมันมีพัฒนาการมันไม่มีทางหรอกครับ
ที่จะประกอบกิจการอาบอบนวดไปทั้งปีทั้งชาติอาบอบนวดเนี่ยมันล้าสมัยแล้ว
ปกติปัจจุบันเรามีสถานบันเทิงใช่ไหมฮะ พวกสถานบันเทิง ครับ
มีเวทีมีเพลงมีนักร้องมีสถานบริการต่าง
อาบอบนวดใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ได้ให้ค้าประเวณี อ่า
แต่ว่าคนไทยขอใช่ไหมคนไทยต้องขอคือคือใช่ใช่
แล้วถ้า เค ที วี หมายถึงให้คนไทยขอทำ เค ที วี ได้อย่างเงี้ยหรอ
ก็ก็จำเป็นนะฮะจะจะในนามบริษัทก็ได้นะครับเออเรามี
เรามีธุรกิจกลางคืนเนี่ยที่เรียกว่า entertain เนี่ย
อยู่หลายประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเนี่ย อืม
อาจจะเป็นร้านอาหารที่มีดนตรีอ่าอันนี้ก็คือประเภทหนึ่งครับ
นะครับประเภทที่สองเนี่ยร้านอาหารมีดนตรีมีหญิงบริการ
อืม นะครับ อะประเภทที่สามอาจจะเป็นสถานที่ที่มีอ่าอ่าอ่า
อ่าง มีอ่างด้วยนะฮะหมายความว่าสถานบริการที่มีอ่าง
แบ่งเป็นห้องห้องห้อง ประเภทที่สี่จริงๆเนี่ยไอ้ห้อง
เคทีวีเนี่ยมันก็เป็นห้องนะ อืม มีการซอยเป็นห้องห้องห้องและมี
ดนตรีและมีหญิงบริการและมีสุราจำหน่ายคือหลักการสำคัญอ่า
เนี่ยคุณภาคภูมิแล้วท่านผู้ชมต้องจำไว้สามอย่างเนี่ยมัน
ประกอบกันเสมอถ้าไม่มีสามอย่างเนี่ยคือไม่มีทางที่จะขาดอะไรไป
อย่างหนึ่งนี่ไม่มีทางหนึ่งต้องมีดนตรีครับถูกไหม
คุณคงไม่ไปนั่งเงียบสองคุณต้องมีสุรา ถูกไหมสาม
คุณต้องมีอะไร ต้องมีสตรี นะอ้าวแต่คุณลองนับเลย ผู้หญิง
ถ้าสามอย่างนี้คุณขาดไปสักอย่างหนึ่งมันก็คงไม่ครบแล้วล่ะ
ไม่ครบสูตรแล้วล่ะ แต่ถ้ามันมีสามอย่างนี้คุณชูวิทย์
เคทีวีมันก็เหมือนกับร้านคาราโอเกะทั่วไปของที่ไทยเรามีอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ เพียงแต่ว่ามันไปมียาเสพติดมีบ่อน ถูกต้อง
แต่ไม่มีใบอนุญาตอันแรกก่อนไม่มีใบอนุญาตมีจำนวนมากนะครับ
คาราโอเกะก็ไม่ได้ ต้องมีใบอนุญาตต้องขออนุญาตพูดง่ายพูดผิด
ต้องขออนุญาต ทีนี้การขออนุญาตเนี่ย มันก็คือก็ก็
มันก็จะทำให้ตำรวจเนี่ยควบคุมได้ง่ายขึ้นอืม
นะครับในพื้นที่บชนในกรุงเทพเนี่ย
จำนวนมากนะครับที่เปิดไปโดยที่ไม่ได้มีใบอนุญาต
เพราะว่าการเปิดแบบนี้เนี่ยมันเปิดไม่ยาก
ซอยห้องสิบห้อง ห้องหนึ่งเนี่ยหกชั่วโมง
คุณภาคภูมิแสนนึงอะ ไม่ใช่ค่าห้องอะ รายได้เหรอ เออ
คุณคิดดูว่าหกชั่วโมงแสนนึง คนไทยค่าเช่า
ไม่ใช่ค่าบริการคนไทยจ่ายได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับ ก็นั่น น่ะสิครับ โอ้ยมันแพงมากมัน โหดมาก
หกชั่วโมงครึ่งคืน แสนนึง นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเนี่ย
ถามว่าอย่างนี้เนี่ยหนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าจะต้องมีใบอนุญาต
เพราะถ้ามีใบอนุญาตจะควบคุมสถานที่ต่างเหล่านี้ได้ง่าย
เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด ในเรื่องเกี่ยวกับว่าอ่า
จัดอยู่ที่ไหนสถานที่ตรงไหนนะครับและยังไม่ไปรบกวนคนอื่นเขา
ข้อที่สองเนี่ยเรื่องยาเสพติดเนี่ยจะต้องตรวจอยู่สม่ำเสมอ
เพราะสถานที่ต่างต่างเหล่านี้ล้วนมียาเสพติดอ่า
ผมยืนยันได้เพราะอะไรดูไฟแต่งก็รู้แล้ว นะครับ ครับ
ร้องเพลงมีไฟและที่สำคัญก็คือไอ้คนบริการเนี่ย
ไม่ใช่คนไทยนะครับผู้หญิงบริการเนี่ยเป็นคนจีน
อ่าใช่ครับ แล้วเป็นคนจีนแล้วมาได้ยังไงมาทำงานอย่างนี้ได้ยังไง
อืมมันแปลกไหมล่ะแต่เรามี แต่เราปล่อยให้ทำ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะป้องกันเนี่ยก็ต้องป้องกันเรื่องนี้ก่อน
โอเคคุณอาจจะบอกว่ามีเรื่องสูงเรื่องสวยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
คุณก็ต้องจ่ายซึ่งไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาว
ถ้าผมเอามาพูดเนี่ยโอ้โหวันนี้พูดกันไม่จบ
ก็จะเป็นคนไทยทำหรือจะเป็นบริษัทอะไรมาทำก็แล้วแต่
แล้วคุณก็ไปรับนักท่องเที่ยวจีนคุณอยากรับคนจีนคุณก็รับไปเลย
ยังไงล่ะครับ แต่คุณก็ไปดูแลว่าอย่าให้มียาเสพติด อะถูกต้อง
อย่าให้มีบ่อนการพนัน อย่าให้มีการค้าประเวณี ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่าก็มันเป็นเรื่องปกติคุณอยากจะรับลูกค้าแต่ลูกค้าจีน
บางที่เป็นบาร์ญี่ปุ่นนะรับแต่ลูกค้าญี่ปุ่นก็มีธนิยะนี่ไง
อืมธนิยะนี่เป็นบาร์ญี่ปุ่นรับแต่ญี่ปุ่นคนไทยเขาไม่รับ
เข้าไปถึงเขาก็ไม่ค่อยบริการ เพราะว่าอะไรเพราะมีเพลงญี่ปุ่น
อ่ามีมาม่าซัง อ่านี่ก็ของญี่ของของญี่ปุ่นอ่า อืม
มีใบอนุญาตมีการตรวจตรา ก็จบ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมง